ดูเรื่องของการประกวด
นี่ประกวดเมนูต้นตำรับพื้นบ้าน

ไก่อบฟางเนี่ยนะ
จะทำให้อร่อยเนี่ยนะมันมีวิธีเรื่องของเวลาก็สำคัญ
รวมไปถึงยุทธวิธีในการที่จะเอาปี๊บมาคุมตัวไก่
แล้วก็เอาฟางมาสุมเนี่ยทำไม่ดีค่ะไม่นะจะบอกให้
เอาแบบไม่ไหม้นะ เออ อ๋อยังไม่ไป ไม่ไหม้
ไปดูไก่อบฟางหิวแล้ว

ที่ลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสิริจิตอุทยานตำบลในเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ที่นี่เนี่ยเขาจัดกิจกรรมส่งเสริมการประชาสัมพันธ์เผยแพร่สินค้าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
และด้านประสุทธิ์โดยการประกวดทำไก่อบฟาง
ว้าวมาแล้วมาแล้วไก่ไก่ของเรา ต้องหมักมานะ
เขารวบรวมมาเลยนะครับกับชาวบ้านที่เป็นตัวแทนจากสิบเอ็ดอำเภอ
ซึ่งเป็นผู้ที่มีความชำนาญในการทำไก่อบฟาร์ม
ขออภัยไก่อบฟางเนี่ยแบบระดับมือโปรเลยมาแข่งขันกัน
ดูจากปี๊บก็รู้แล้วว่ามือโปรขนาดไหน
อ่าไก่สดที่นำมาน้ำหนักไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับหรือว่าโลครึ่ง
จำนวนสองตัวต่อทีมปรุงรสตามสูตรเด็ดเคล็ดลับของตัวเอง
นี่บางคนก็ถูรูปไล้ไปตามตัวนี่โอ้แม่เนื้ออ่อน
ถูไถลงไปใส่ลงไปคือนี่คือน้ำหมักมันนะ
เป็นการหมักให้ไก่มันหอมอร่อย ถึงเครื่อง
ถูกต้องครับเสร็จป๊าบนะครับ
เนี่ยพอได้แบบนี้ปุ๊บก็เตรียมแล้วครับที่จะเอาไปอบฟาง
นำไก่มาอบฟางอย่างแรกนะเสียบเอาไว้กับขวดแก้วแบบนี้
เสร็จป๊าบนะครับคือในขวดแก้วเนี่ยต้องมีน้ำอยู่ด้วยนะ
ให้มัน มีน้ำหนัก จะได้ทำ ให้มันชำๆใช่ไหมไม่แห้ง
แบบว่ามีความชื้นมีไอน้ำนึ่งนิดนึงอะคุณให้มันมีไอน้ำ

เสร็จปั๊บเอาปี๊บมาคุมแต่ก็จะต้องมีผู้เข้าประกวด
จากอำเภอบางบางอำเภอนะที่เขานำทรายมาหรือว่าดินเหนียวเนี่ย

คือเขาจะเอาดินเหนียวหรือทรายมาอบไว้ข้างของปี๊บ
แล้วก็เอาน้ำพรมไว้ให้มันชุ่ม
และที่สำคัญก็คือฟางขาดไม่ได้
สุมเอาไว้แล้วก็จุดลงไป
ไปเรื่อยแหละครับสักประมาณสามสิบนาที

ออกมาโอ้โหดำปิดปีเลยล่ะครับ

จะได้ไก่ย่างกลายเป็นไก่ดำตุ๋นยาจีนแน่นอน

แล้วก็การอบเวลาต้องเป๊ะ
ไม่งั้นมันจะไม่อร่อยแล้วก็มันจะไม่สุก

สุดท้ายนะครับก็ในช่วงของการลุ้น

สุกพอดีเลยอะ

ส่วนบางอันเฮ้ยยังดิบอยู่เลย
บางอันบอกเอาไม่ไหม้ไงบอกให้เอาไม่ไหม้
ก็ไม่ไหม้ไง ก็ไม่ไหม้ก็เปิดมาไหม้อะ

ก็คือไหม้นิดเดียวแต่ข้างในน่ะสุกนะครับ

เต้นได้สบายจิตสบายใจเฮ้
ทำแล้วสุกกินได้มีความสุขจุงเลย

ขอบคุณค่ะ คือรู้สึกว่าเท่าไหร่ก็จะยอมจ่ายอะ

สุดยอดจริงเลยถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวงานแบบนี้ต้องไปเลยนะ

เท่าไหร่เราก็ยอมจ่ายนะแต่เราไม่ต้องจ่ายเพราะคุณชนะ
จ่ายให้เรา ดีงาม แต่จะ